ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
คนหนึ่งที่บึงการนะครับถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
พ่อบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้ไม่ไหวค่ะนะฮะ
อยากให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ตอนนี้ตำรวจก็ตามตัวได้แล้วนะครับ
ไปดูเหตุการณ์ก่อนนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ตีหนึ่งคืนวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะฮะ
น้องคนนี้ยังเจ็บสาหัสอยู่นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์
ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาลนะครับคนเจ็บเป็นชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
ถูกทำร้ายจนหมดสตินะฮะตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลบึงกาล
ตำรวจก็ไปดูอาการเนี่ยนะครับมีบาดแผลเต็มใบหน้าคิ้วแตก
แก้มขวาที่คางที่คอนี่ก็มีแผลหมดนะครับ
ฟันหักสี่ซี่กรามหักซี่โครงหักสมองกระทบกระเทือน
มีอาการชักตลอดเวลาด้วยนี่นะครับอาการของน้อง
พ่อเนี่ยบอกว่าคืนเกิดเหตุกู้ภัยแจ้งว่าลูกชายประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์คว่ำ ก็รีบขับรถจากกรุงเทพ
กลับมาดูอาการลูกที่บึงการมาถึงเพื่อนบอกว่า

คือหลังเลิกเรียนเนี่ยไปนั่งเล่นริมน้ำโขงหน้าเทศบาลบึงกาล
แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านที่อำเภอพรเจริญ

ตัวของเด็กหนุ่มที่บาดเจ็บเนี่ยเขาขี่คันสุดท้าย
พอขี่รถมาถึงหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านโนนสมบูรณ์
เพื่อนที่อยู่คันหน้าเห็นวัยรุ่นนั่งอยู่ข้างทาง
ตกใจก็เบรกแล้วเลี้ยวรถกระทันหัน
ก็เลยมาชนกับรถของเด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดนะฮะ
จังหวะนั้นกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ข้างทางกลับวิ่งกรูเข้ามา
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนะครับเพราะว่าตอนนั้นเขาล้มลงไปกับพื้นนะ
แล้วก็หมดสติเลยนะฮะส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายเนี่ยก็หลบหนีไป
มีน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงที่เห็นเหตุการณ์อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ
ยืนยันว่าคนที่มารุมทำร้ายเนี่ยมีทั้งหมดสามคนแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่เคยเจอหน้าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นกันมาก่อน

เดี๋ยวจะเรียกกลุ่มเพื่อนคนเจ็บเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ส่วนนุ่มวัยสิบเจ็ดคนเจ็บ
รู้สึกตัวแล้วแต่ว่ายังตอบสนองช้านะฮะตอนนี้พ่อบอกว่าอาการยังไม่ดี